ผู้ช่วยผู้จัดการของบริษัทแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี

ใช้วิธีการในการระบายอารมณ์ด้วยการยิงปืนลงพื้น

แม้ว่าจะยิงภายในบ้านของตัวเองแต่ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ชมฮะ
โดยนายอัศดาวุฒิสอนรำอายุสามสิบเก้าปี
ถูกตำรวจภูทรเมืองอุบลราชธานีเข้าควบคุมตัวได้
ถนนเลี่ยงเมืองบ้านดงแสนศุกร์หมู่สิบห้าตำบลไร่น้อย

โดยพบอาวุธปืนพกสั้นแบบแมกกาซีนขนาดเก้า มม.
วางอยู่ใกล้นายอัศดาวุฒิพร้อมกับแมกกาซีน
ซึ่งยังมีกระสุนเหลืออยู่อีกห้านัดครับ
และเมื่อตรวจสอบโดยรอบบริเวณบ้านพัก
ก็ยังพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมสภาพใหม่
ตกอยู่อีกสามสิบสองปลอก

พบร่องรอยหัวกระสุนปืนถูกยิงฝังอยู่ในพื้นดิน
และเมื่อสอบถามชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร

ได้ยินเสียงปืนดังมาจากบริษัทนี้หลายต่อหลายครั้ง
โดยล่าสุดนะครับคือได้ยินเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา
ทีนี้ชาวบ้านก็สงสัยเอ๊ะใครมายิงอะไรกันแถวนี้
คือตอนแรกเนี่ยหลายวันที่ผ่านมาชาวบ้านอาจจะ
นึกว่าใครมาจุดประทัดหรือว่ามาทำอะไรเสียงดังนะครับ
แต่ฟังอยู่ทุกวันจึงแน่ใจว่าน่าจะเป็นเสียงยิงปืน
ก็เลยแจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบครับ
เรื่องต้นนายอัศดาวุฒิที่อ้างว่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการบริษัท
ก็สารภาพว่าเป็นผู้ที่ยิงปืนจริง
จากในช่วงเย็นเห็นกลุ่มวัยรุ่นมาป้วนเปี้ยน

ก็เกรงว่ากลุ่มวัยรุ่นจะเข้ามาขโมยของในที่ทำงาน
ก็เลยนำปืนที่ซื้อไว้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเขายืนยันแบบนี้
ออกมายิงลงพื้นดินสิบนัดเพื่อเป็นการขู่วัยรุ่น
และเขาเองก็ยอมรับด้วยนะครับว่าปลอกกระสุนปืนเกือบ สี่สิบ ปลอก
ตำรวจพบในที่เกิดเหตุก็มาจากปืนของเขาเองนี่แหละ
ที่ยิงไปก่อนหน้านี้หลายวันแล้วดังที่ชาวบ้านได้ยินเสียงไง
จริงแล้วก็นายอัศดาวุฒินี่แหละครับยิงปืนลงพื้นทุกวันเลย
อัศดาวุฒิยังบอกถึงสาเหตุว่าเกิดจากความเครียด
จากบริษัทมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารชุดใหม่
จึงทำให้เขาสับสนในการทำงาน
อีกทั้งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเขายังขับรถของพ่อตา
ชนกับต้นไม้ข้างทางอีกด้วยเขาบอกอะไรมันจะโอ้สวยซับสวยซ้อนแบบนี้
ก็เลยนำปืนออกมายิงลงพื้นดินเพื่อเป็นการระบายอารมณ์
ก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ใครได้รับอันตรายนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจก็แจ้งข้อหายิงปืนในเมืองหรือหมู่บ้าน
โดยไม่มีเหตุอันควรแล้วนะครับ
จริงเวลาจะยิงปืนระบายอารมณ์มันทำได้นะ
แต่ต้องไปทำใน ไปทำในสถานที่ที่มันถูกต้องที่มันเหมาะสมไม่ใช่มาทำแบบ สนามยิงปืนเหรอ
แล้วเขาไปฝึกซ้อมฝีมือไหม ก็ใช่ไงแต่ว่าบางคน
แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าบางทีอยากไปฝึกสมาธิ